ไปดูเรื่องนี้กันบ้างที่ผมโปรยเอาไว้
มานั่งกินขนมริมทะเลแต่ถามคุณผู้ชมไปด้วยนะ

คิดว่าเหตุผลของใครมีน้ำหนักกว่ากัน
วัยรุ่นเขาบอกว่าก็มานั่งแค่นี้
ทำไมต้องมาจับทำไมต้องมาจะยึดรถ
รถก็ไม่ได้แต่งซิ่งนะฮะส่วนตำรวจจะว่ายังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปฮะ
นี่คือรถของพวกเราสามคนนะครับ

ไม่ร้อนไปเดี๋ยวหน่อยนะ เนี่ยนี่ก็ฮะ ไม่มีสำเราผู้ดูรถผมที่ก็ตรวจสอบหลักฐานว่าเป็นรถของใคร ไม่ต้องตรวจไม่ต้องตรวจเราเองนี่เราก็เอา เจ้าของร้อนใจรอแป๊บนึงเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา เราใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป

รอยเข้ามา
ดูกันไปพร้อมกันนะครับฟัง อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ค่ะ
คลิปนี้เนี่ยมีคนเอามาโพสต์ไว้ในกลุ่มประเทศคอนระบุข้อความว่า
แย่มากนะเห็นวิดีโอนี้แล้วอดใจไม่มาลงไม่ไหว
แค่เด็กนั่งทานขนมริมทะเลต้องจับรถนี้มันคดีอะไร
เขาทำผิดด้วยหรือหรืออยากได้ค่าปรับ
หรือไม่มีงานอื่นทำแล้วน่าเวทนา
อันนี้ผมอ่านตามเขานะฮะคุณตำรวจ
เพราะว่าไอ้คดีแบบนี้ฟ้องร้องกันมาแล้วนะโพสต์แบบนี้
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่ชายหาดบ่อนนในอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ด้านสาวเจ้าของคลิปให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าเธอกับเพื่อนเนี่ย
มาปูสาดใช่ไหมเขาเรียกสาดใช่ไหมปากใต้
ใช่ ปูสาดก็คือปูเสือนั่นแหละ
นั่งกินขนมที่สาราริมทะเลปรากฏว่า
มีตำรวจเดินมาไล่ให้กลับบ้าน
โดยให้เก็บให้เวลาเก็บของสิบนาที
หากไม่กลับจะยึดรถมอเตอร์ไซค์
สาวคนถ่ายคลิปกับเพื่อนจึงรีบเก็บของ
แต่พอไปถึงที่จอดรถตำรวจบอกว่า

จึงถูกตำรวจยึดรถแล้วก็เอาตัวไปโรงพัก
จากนั้นจึงให้เพื่อนเนี่ยกลับไปเอาสำนำ
มาให้ตำรวจดูแล้วก็จ่ายค่าปรับกันเรียบร้อย
อย่างไรก็ตามผมถึงถามว่าคุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร
ชาวเน็ตส่วนหนึ่งบอกว่าตำรวจเข้มงวดเกินไปหรือเปล่า
แต่อีกส่วนหนึ่งมองแบบนี้

เมื่อไม่มีสำเนาทะเบียนรถก็ต้องยึดรถไว้ตรวจสอบก่อน
เพื่อป้องกันการขโมยรถมอเตอร์ไซค์